ติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีสองคนร้ายปล้นรถขนเงินกันหน่อย
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสามกุมภาพันธ์
คนร้ายสองคนถูกจับได้แล้วคนหนึ่งเนี่ยจับเป็น
แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะเพราะว่ายิงต่อสู้เจ้าหน้าที่
ทีนี้เพื่อนสนิทของนายกอล์ฟเนี่ยค่ะเอาเงินมาคืน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแสนกว่าบาทนะคะ
โดยเขาบอกว่าที่รับไว้เนี่ยเพราะหลงเชื่อ
ที่เพื่อนบอกว่าเป็นมรดกแล้วก็เอามาให้
นายมงคลชัยเหมือนแม้นหรือว่าเบลวัยยี่สิบห้าปี
พร้อมด้วยนายนาราธรประสิทธิ์หรือว่าเต้ยวัยยี่สิบสองปี
ก็รีบเดินทางมาพบพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ

เอาเงินสดจำนวนหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท
ที่ได้จากเพื่อนสองคนคือนายจีรายุทธ์สวนมิหรือว่าแบงค์วัยสิบเก้าปี
และนายทักดันัยเหนียวรั้งใจหรือว่ากอล์ฟวัยยี่สิบเจ็ดปี
ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยเอามาคืนให้กับตำรวจด้วย
โดยเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ว่า
ทั้งสองคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เบลเนี่ยบอกว่า ตัวเขากับนายเต้ยเป็นเพื่อนสนิท
แบงค์แล้วก็กอล์ฟสองผู้ต้องหา

วันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
แบงค์กับกอล์ฟเนี่ยชวนเบลกับเต้ย
ให้ไปช่วยทำความสะอาดห้องเช่าในซอยบางบอนสี่

ก็เปิดตู้เสื้อผ้าไปเจอกระเป๋าสีดำ
แล้วก็เห็นว่าข้างในมีเงินเยอะมาก
บอกว่าอ๋ออันนี้เป็นเงินที่ได้มาจากมรดกของตาค่ะ
จากนั้นก็เลยแบ่งเงินให้เบลกับเต้ยคนละสองแสนบาท

เบลเนี่ยใช้ไปแล้วหนึ่งแสนบาท
ส่วนเต้ยใช้ไปแล้วหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ทีนี้เวลาผ่านไปเห็นข่าวเข้า
ก็เลยรู้ว่าอ้าวเงินที่ได้มาเนี่ย

เป็นเงินที่ได้มาจากการปล้นทรัพย์
ก็เลยรีบนำเงินส่วนที่เหลือไปคืน

ตัวเขาไม่ได้รู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้
พลตำรวจตรีอิทธิพลบอกเลยนะคะว่า
มาก็ดีแล้วเอา เงินมาคืนก็ดีแล้ว ครับ
แต่ยังไม่ปากใจเชื่อคำให้การนะ
ขอสอบปากคำเบลกับเต้ยเพิ่มเติมก่อน
ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นจริงหรือเปล่า

คำถามคือเพื่อนให้เงินกันเป็นแสนขนาดนี้
มันก็ต้องเอกนิดนึงไหมว่าเอาเงินมาจากไหน
เออรับกันง่ายแล้วเป็นมรดกของคุณตาอยู่อยู่

อยู่ระหว่างติดตามที่เหลืออีกสองล้านเก้าแสนบาทค่ะ
แล้วก็ขยายผลหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งคดีนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกทีก็แล้วกันนะคะ
ภาพเนี่ยจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยสำหรับพฤติการของคนร้ายทั้งสองคน
ซึ่งก็สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มตัวทั้งนายแบงค์ที่ย่านบางบอนแล้วก็นำตัวมาสอบสวน

สุดท้ายก็เป็นคนเคยเคยกันครับเป็นคนที่รู้กันดีว่า
เวลาระยะจอดที่ไหนเมื่อไหร่กี่โมงอย่างไร
งานจะถือถุงเงินมายังไงจะเปิดรถยังไงจะใส่ยังไงเขาก็รู้หมดแหละ
ก็เลยถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะเมื่อวันที่สี่มีนาคมค่ะ